คุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะเย็นวันนี้จะเจอ
เราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ

ยังจำเขาคนนี้ได้อยู่หรือไม่
เทพิทักษ์แอลสละของเรานี่แหละถ้ายังจำกับลีลาของเขาได้ปากแดงๆหน้าขาวๆเนี่ยหนุ่มคนนี้ค่ะ
หายหน้าหายตาไปนานกลับมาแล้วค่ะกลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับแฟนใหม่คุณ
แฟนเก่าเนี่ยเลิกไปแล้วนะคะ มีแฟนใหม่นี่ไงเขาโพสต์เดือดใน เฟซบุ๊กถึงคนที่เข้ามาแชทดูถูก แต่ภาพนี้น่ากลัว
แล้วก็แอบแชทไปจีบเมียของเทพิทักษ์พร้อมกับโพสต์รูปปืนและใบอนุญาตลงบนหน้าเพจด้วยนะคะ
ใจความก็เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องงานที่มีคนคอยบล็อกบ้างเทบ้างช้ำหนักจับได้มีแชทมาจีบเมีย
โทรมาขู่ทำร้ายไม่ไหวก็เลยขอโพสต์รูปปืนแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับผมแล้วก็เมียอีก
ตายแล้วเห็นแบบนี้แล้วก็กลัวแทนเลยนะคะคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยพยายามติดต่อไปแล้ว
แต่เทพิทักษ์เขาได้ยกเลิกเบอร์เดิมและยังไม่ตอบแชทใดเลยนะคะ
ซึ่งถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้มันก็มีปัญหาระหองระแหงเรื่องของการทำงานของเทพิทักษ์แอลสละ
ในเรื่องของระเบียบวินัยในเรื่องของการวางตัว
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้กำกับอย่างพี่พศอานนท์เองเขาก็เคยให้โอกาสมาแล้วแหละ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วพอมาเจอกับเรื่องดราม่านี้อีกเนี่ย

น่ากลัวเหมือนกันเนาะยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันว่าบันเทิงไทยรัฐจะติดต่อคุณเทพิทักษ์ได้หรือเปล่า